กันที่เรื่องราวของเจ้าของฉายาทุยทิ้งเมียกันบ้างดีกว่านะคะ
แต่งานนี้คุณผู้ชมก็ยังคงไร้เงาของภรรยาสาวพลอยพลอยพันธ์ค่ะ
ครองฉายาทุยทิ้งเมียเมื่อปีก่อน
ต้องเจอปัญหาคาราคาซังกับภรรยา
ที่เคยออกมาเปิดเผยว่าไร้เงาสามีกลับบ้านมานานหลายเดือน
และแม้ปัญหาในครอบครัวจะยังไม่จบลงง่าย

พาเด็กไปให้กำลังใจคุณย่าเมื่อวานนี้
และแม้ภาพดังกล่าวจะยังคงไร้เงาภรรยาพลอย

ดีใจที่เห็นดาราในดวงใจกลับบ้านมาหาครอบครัว
ก็ขอให้ลูกเป็นกาวใจสมานรอยร้าวของพ่อและแม่

ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนสองคน

ก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้ว

เรื่องราวสายสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูก

น้องภูมากับน้องแพนเตอร์น่ารักขนาดนี้